คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องราวของแม่บ้านกันบ้างแล้วกันเนาะ

ไอ้เจ้าจักรเย็บผ้ากันดีอยู่แล้ว
การใช้จักรเย็บผ้าเนี่ยนะคะ
คือการสนได้เข้าไปในรูเข็ม
มันยากมากมันให้ความรู้สึกแบบ
เข้าหรือยังบางทีบางทีไม่เข้าเอาลิ้นแตะ แล้วส่ง แตะ น้ำลาย

การสนได้เข้าไปในรูเข็มเนี่ยยากมาก
บางทีเล็งแล้วเล็งอีกจนตาเนี่ยจะไหลรวมกันอยู่แล้วค่ะ

เวลาคุณสนได้เข้าเข็ม

ยากมากนะอันนี้คืออันนี้ยังรูเข็มใหญ่
ที่แบบเราเอาถอดเข็มออกมาไม่ได้อะโอ๊ยมันยากค่ะคุณ
ก็ต้องใช้เวลาค่ะกว่าจะเอาได้สอดเข้าไปในเข็มกรี๊ดได้นี่นะคะ
ตาน้องไหลบลุบเข้าไปในรูเข็มด้วยแล้วค่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงขนาดนั้น
อีกนิดเดียวคุณดูสิเห็นไหมน้องก็ลุ้นไง
ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเวลาเราจ้องอะไรมากแบบนานอย่างนี้
เหล่จริงนะพูดจริงนะ
ใช่ไหมระวังกันด้วยนะคะแต่จะระวังยังไง

อย่าไปร้อยเข็มร้อยได้ให้แมวมันดูดิ

ทำตาเหลือกเขาให้ทำตาเหลทำ
เอาตากลับยังไงอะ
อาการอย่างนี้เนอะมันก็เรียกว่าเป็นธรรมชาตินะ

เออเดี๋ยวกลับมาไม่ได้เอาคืนก่อน